ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ยังคงต้องตามกันต่อนะคะ
สำหรับการทุจริตโครงการช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่า
ดำเนินการกับผู้กระทำความผิดภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้แล้ว
รวมถึงจะมีการเรียกใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพื่อให้การแก้ปัญหาเรื่องราวเหล่า
นี้เนี่ยสามารถทำได้รวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ ขอบคุณครับคุณบินครับ
คุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

เพราะว่ามันมีเรื่องบานปลายไปเยอะมาก
เอาเรื่องของมุมของพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมก่อน
ท่านตอบคำถามเมื่อวานมีสองสามเรื่อง
หนึ่งท่านบอกว่าผู้กระทำความผิด

แล้วจะได้กันไว้เป็นพยาน
หัวข่าวที่เห็นวันนี้ที่คุณมิ้นพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย

ถ้าใช้กฎหมายปกติเรื่องมันจะช้า
อันที่สองสัญญาณที่รัฐมนตรีพูดชัดเจนก็คือว่า
ประหลัดและรองประหลัดเนี่ย
มีคนพาดพิงถึงจริงครับ
ว่ามีส่วนร่วมในการทุจริตด้วย
หลัดกับรองประหลัดที่ย้ายไปอยู่ที่สำนักนายกแล้วเนี่ย
แต่ว่าเรื่องนี้ รัฐมนตรีบอกว่าต้องรอพิสูจน์ก่อน
ท่านยังไม่เชื่อทั้งสองฝ่ายว่างั้นเถอะ
สามเรื่องการใช้มาตราสี่สิบสี่เนี่ย
ท่านบอกว่าถ้าจำเป็น
จะขอให้นายกใช้มาตราสี่สิบสี่กับเรื่องนี้
เพื่อให้เกิดความรวดเร็ว
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้

ตั้งแต่เดินหน้าขุดคุยเรื่องนี้

รับรองไม่มีแน่
นี่ท่าทีของรัฐมนตรีคนนี้
ก็แข็งขันพอสมควรอยู่หรอกครับ
พลเอกอนันตพรกาญจนรัฐเนี่ย

พฤติการการโกงที่ตรวจสอบเจอเนี่ย
เขาโกงด้วยวิธีอะไรกันบ้าง
พลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีเนี่ย
ซึ่งเป็นโคศกของปปท.

เท่าที่ได้ตรวจสอบทั้งหมด
วิธีการโกงมีดังต่อไปนี้
นำชื่อคนเสียชีวิตมาเป็นบุคคลที่ได้รับสิทธิ์รับเงิน
นี่ไปเอาชื่อคนตายมารับเงินว่างั้นเถอะ
นำข้อมูลบุคคลที่ไปร่วมในโครงการอื่น
มาเป็นชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงิน
แล้วบุคคลที่อ้างชื่อนั้นเนี่ย

นำชื่อคนที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์มาเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน
นี่ไงที่บอกว่าเมียกำนันเมียผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เอาชื่อมาใส่รับเงินกันเนี่ย
ปลอมลายมือชื่อข้อมูลในแบบสำรวจ
นำสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านมารับเงิน
นี่ดูมันทำ ห้า
ให้ประชาชนลงลายมือชื่อในเอกสารเกี่ยวกับการขอรับเงิน
แล้วบอกกับประชาชนว่า ลงชื่อไว้นะ
จะขอเอาชื่อไปทำกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่ของศูนย์
แต่สุดท้ายเอาชื่อของชาวบ้านไปรับเงิน
ให้หน่วยงานอื่นของรัฐเช่น โรงเรียนอบต.
ให้คนเหล่านี้ส่งรายชื่อผู้เข้ารับผู้เข้าหลักเกณฑ์พร้อมเอกสาร
แล้วก็เอามาเพื่อจะเบิกเงิน
นี่ดูทำ เจ็ด
รายชื่อที่ปรากฏในแบบสำรวจเมื่อตรวจสอบกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์แล้ว
ไม่ปรากฏชื่อหรือไม่มีสถานะทางทะเบียนราษดร
อันนี้ก็ชื่อผีไง
แล้วก็แปดคัดสำเนาบัตรประชาชน
จากทะเบียนราชแล้วมาปลอมลายมือชื่อนี่

แล้วจะเหมือนกันเกือบทุกศูนย์

เป็นฟอร์มเดียวกันหมดวิธีการโกง
อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ตะวันออกอยู่ตะวันตก

ถ้าไม่มีคนไปเสี่ยมไปสอน
ก็แปลว่าต้องมีคนเสี้ยนคนสอน
แล้วข้อมูลที่เจอขึ้นมาก็คือว่า
เรื่องนี้ทำกันมานานแล้ว
มาความแตกฝีแตกเอาตอนที่
นิสิตคนที่ว่านี่แหละ
ไปฝึกงานแล้วก็เจอเรื่องนี้
มีคนบอกผมแล้วก็เป็นข่าวแล้วด้วย
ว่าที่ทำกันมานานเนี่ย
รู้เห็นเป็นใจกันระหว่างผู้บริหารในกระทรวง
กับคนที่ไปเป็นผอศูนย์ ง่าย

ให้ไปทำทุจริตแบบนี้
แล้วส่งเงินเข้ามาหาผู้บริหารในกระทรวง

แต่ส่งขึ้นมาก็แปลว่ามีเงินทอนมา

ข้างบนได้ด้วยข้างล่างได้ด้วย
ใครมีเงินทอนมากคนนั้นได้มีโอกาสไปนั่งศูนย์ใหญ่

ใครทำเงินทอนได้น้อยไม่เข้าเป้าก็ไปนั่งศูนย์เล็ก
ใครทำเงินทอนไม่เป็นไม่มีโอกาสได้เป็นผู้อำนวยการศูนย์

ผมถึงพูดวันก่อนว่า
ลักษณะแบบนี้เคยเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเรื่องเงินทุจริต

ในช่วงที่พลเอกเปรมตินสุรานนท์
เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
วันหนึ่ง พลเอกเปรมจะเดินทางไปต่างประเทศ

เพื่อให้ท่านไปติดกระเป๋าไปใช้ต่างประเทศ

เป็นเงินส่วนลดของโรงพิมพ์ส่วนท้องถิ่น

สังกัดอยู่ในกรมการปกครอง

เขารับพิมพ์หนังสือ
พิมพ์เอกสารของกระทรวงมหาดไทยทั้งหมด
เขาก็กำไรเยอะนะครับ

ประหลัดที่เกี่ยวข้องได้เท่าไหร่

ผู้ตรวจผู้อำนวยการได้เท่าไหร่
เขามีเงินตอบแทนกันหมด

เพราะว่าคล้ายกับว่าเป็นโบนัส
เป็นผลประกอบการได้กำไรแล้วมาแบ่งกัน

พลเอกเปรมกลับจากต่างประเทศมาสั่งเช็คบินหมดเลยครับ
ตอนนั้นทั้งประหลัดกระทรวง
ทั้งอธิบดีทั้งรองประหลัดทั้งผู้ตรวจทั้งเกี่ยวข้อง
โดนกันเป็นแถวเลยครับปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบกว่าผมจำไม่แม่น
โดนกันเป็นแถวเลยเป็นพาดหัวข่าวใหญ่
บางคนไปเป็นผู้ว่าอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยเกี่ยวข้องกับเงินนี้
ปรากฏว่าฆ่าตัวตายนี่ก็เคยเป็นข่าวใหญ่

เรื่องนี้ ถ้าไม่เปิดโปรงขึ้นมาในตอนนั้น
ผมว่าป่านนี้ไอ้เงินทอนหรือเงินส่วนลด
ของโรงพิมพ์ส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็คงยังแบ่งกันอยู่

แบบเดียวที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทำนี่แหละ
แต่ว่าอันนั้นเนี่ยไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร
เพราะว่าเงินจากโรงพิมพ์ส่วนท้องถิ่น
ที่ได้กำไรจากการพิมพ์ เอกสารต่างในกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใคร
แต่ว่าของกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ย
เบียดบังเอาเงินที่คนจนก็ควรจะได้
แล้วเอามาใช้กันแล้วเอามาแบ่งกัน
ส่งจากข้างล่างมาถึงข้างบนเป็นระบบ ทำกันมานานแล้ว
ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้ต้องชื่นชมคนที่ทำให้เรื่องมันแตกขึ้นมา
คือคุณปณิตายศปัญญาน้องแบมเนี่ย
เธอทำให้การโกงที่ทำกันมาไม่รู้กี่สิบปีเนี่ย
หยุดแล้วไม่ต้องโกงกันอีก
ประหยัดงบประมาณของประเทศไปเท่าไหร่

เพราะว่าถ้าเรื่องนี้ไม่เปิดโปรงขึ้นมาเนี่ย
โกงกันไปอีกกี่สิบปีเราก็ไม่รู้

คนยากคนจนที่เขาควรจะได้เงินก้อนนี้
ต่อไปนี้เขาก็จะได้
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาถูกเบียดบัง
ฉะนั้นผู้หญิงคนนี้สมควรแล้วล่ะที่จะได้รับการยกย่อง
มีข่าวเพิ่มเติมเข้ามาเธออธิบายยังไงครับ
แบมเนี่ยฟังเธอพูดสิครับ

หนูถูกสั่งสอนมาโดยตลอดในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน
เพราะครอบครัวหนูเน้นย้ำเสมอในเรื่องระเบียบวินัยและเรื่องการทำสิ่งในถูกต้อง
ยอมรับว่ากลัวและร้องไห้คนเดียวมาตลอดหลังจากตัดสินใจร้องเรียนต่อคอสช.
จนนำมาสู่การสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วมารู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เฉพาะที่ขอนแก่น
แต่กระจายไปทั่วทั้งประเทศ
เรื่องการสืบสวนก็ขอให้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องทำเต็มที่
แล้วนำความจริงมาเสนอต่อสาธารณชน
นี่เธอไปให้สัมภาษณ์รายการทีวีรายการหนึ่ง

ต้องขอชื่นชมครอบครัวของเธอด้วย
ที่บอกว่าสั่งสอนให้ลูกต่อต้านกับคอลลับชั่นให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ฉะนั้น ทำยังไงถึงจะช่วยกันปลูกฝังให้ความคิดแบบนี้ขยายตัวแพร่มากขึ้น
สิ่งที่ทำได้อันดับแรกก็คือรีบจัดการกับครูบาอาจารย์ที่มีทัศนคติเชิงลบ ต่อต้านการโกงเสียก่อน
อธิการบดีและหัวหน้าภาควิชานั่นแหละครับ

แล้วเรื่องนี้เรื่องการโกงแบบนี้เมื่อเช้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พาดหัวขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง
วันนี้ไม่มีเวลาพูดแล้ว ถึงคิวกระทรวงศึกษาเฉาโช อมเงิน สิบเอ็ด ล้านทันทุนการศึกษานักเรียน
เรื่องนี้รายละเอียดก็สนุกครับเพราะว่าเป็นเงินที่เป็นทุนการศึกษานักเรียนและสุดท้ายนักเรียนไม่ได้หรอกครับ
เอาไปแบ่งกันเพลินเลยครับนี่ โกงเงินนักเรียนนะเมื่อกี้โกงคนจนอันนี้โกงเงินนักเรียน
ฉะนั้นจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรสามองค์กรที่ทุจริตกันแบบไม่ละอายฟ้าดินเนี่ย
สำนักพุทธเรื่องเงินทอนวัด สองกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงที่มีหน้าที่ ช่วยเหลือคนจน
กระทรวงศึกษาโผล่ขึ้นมาใหม่สามกระทรวงเนี่ย ควรจะมีบุคลากรที่เป็นต้นแบบของคนดีนะครับ
แต่ทำไมถึงชั่วกันขนาดนี้ได้ล่ะครับ
เอาละวันนี้ก็จะปิดท้ายปิดท้ายด้วยข่าวข่าวนี้มีคนส่งไลน์มา
ฝนตกน้ำท่วมที่ไหนก็ไม่ว่าหรอกครับนี่ท่วมบนทางด่วนดูสิครับ
ทางด่วนขั้นสองแถวแถวสาธุประดิษฐ์ รถติดกันละเนระนาดน้ำท่วมบนทางด่วน
ก็แปลว่า การทางพิเศษ ไม่ได้เตรียมที่จะไอ้ทะลวงท่อนึกออกไหมฮะ
ท่อน้ำจากข้างบนที่เขาห้อยลงมา ทำลงมาข้างล่างมันตันแง่
ก็แปลว่าไม่ได้เตรียมการสมควรถูกประนามครับ
ตอนนี้พระเอิญว่าผู้ว่าการทางเนี่ย หมดสัญญาไปถูกบอกเลิกสัญญา
คนที่ทำหน้าที่ดูแลแทนหน่อยก็ ก็ควรจะได้รับการประนามว่า
คุณเก็บเงินเขา เขาก็ยอมเสียเงินขึ้นทางด่วนไปใช้บริการคุณ
แล้วคุณปล่อยให้น้ำท่วมทางด่วนได้ยังไง
ก็แค่ทะลวงท่อเสียเตรียมรับมือเสียมันก็ไม่เกิดเหตุนี้ครับ

น้ำท่วมเนี่ยจะบอกเป็นปัญหาโลกแตกก็ใช่แต่ว่าท่วมบนทางด่วน
มันเกินไปจริงและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่ตกหนักก็ท่วมทางด่วนมาแล้วเหมือนกัน
คุณมิ้นนึกออกไหมไอ้เขาจะมีท่อลงมาจากทางด่วน
ถ้าอย่างนี้แปลเป็นอื่นไม่ได้หรอกไอ้ท่อนั้นมันตัน
มันตันแล้ว มีมีขยะเขยอะลงไปตัน
และไม่ได้ไปทะลวงไม่ได้ไปเตรียมการมันถึงเป็นอย่างนี้ไง ครับอืม ขอเตรียมหน่อย สิครับ ครับ อืมเจ้าหน้าที่ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ช่วงนี้ รับ เละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหนค่ะ ประชาชนจับจ้องอยู่นะคะ เพราะว่าภาษีเราก็จ่ายเนาะ เราก็ควรที่จะได้รับในสิ่งที่เราจ่ายไปด้วย ใช่ครับ

สองมือช่วยกันทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน แล้วก็เรื่องของการทุจริตของคนที่เป็นคนจนผู้มีรายได้น้อยคนไร้ที่พึ่งอันนี้ต้องตามกันให้ติดคุณผู้ชมเพราะว่าคนแบบนี้ต้องลงโทษอย่างเด็ดขาด ค่ะ